คุณผู้ชมมีเรื่องมาเตือนกันอีกแล้วนะคะแหมพอเป็นโลกยุคออนไลน์เนี่ย
มันมันต้องระวังกันจริงจริงครับมีผู้ชายคนนึงค่ะ
วางโปรไฟล์ไว้ดีเลยนะเป็นไฮโซบานรวยมีเงิน
ไปเที่ยวจีบผู้หญิงสุดท้ายไปหลอกขอเงินเขา
หลอกขอเงินเขาไปแอบตบทรัพย์เขาไปหาคู่คือ
ทำทุกอย่างที่มันผิดกฎหมายเลยค่ะตบทรัพย์ขโมยของโอนเงินในบัญชีเข้ามาเป็นแสนอย่างเงี้ย
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วอยากให้ฟังสิ่งที่เขาจะพูดหน่อย
ครับเดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานห้านะคะ
จับตัวนายพัศธรจิระวัฒนโภคินหรือว่านายมินอายุสามสิบปีเองนะ
เป็นการจับตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้ ข้อหาเยอะมากคุณผู้ชม
มีข้อหาใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น ครับ
ขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ข้อหาเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันที่ไม่ได้มีเอาไว้สำหรับตัวเอง
ข้อหาทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมข้อมูลคอมพิวเตอร์ของคนอื่นโดยไม่ชอบ
และเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายและทรัพย์สินของคนอื่น
ไปจับได้ที่ซอยสุขุมวิทสี่สิบสองนะคะ

ผู้เสียหายเนี่ยเขามาแจ้งความร้องทุกข์ที่สอนอคลองตันบอกว่า
ถูกนายพัศธรคนนี้หลอกลวง
คือเหมือนแชทไปจีบวางว่าตัวเองโปรไฟล์ดี
หลอกลวงไปจีบแล้วก็เหมือนกับชักชวนมาขอมีความสัมพันธ์ด้วย

ขโมยของมีค่าขโมยทรัพย์สินขโมยเงินสด

ก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วนะคะ
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสนคลองตันขออนุมัติออกหมายจับ
ชุดสืบก็ลงพื้นที่จนสุดท้ายรู้ตัว
นายพัศธรคนนี้ว่าหนีไปอยู่ที่ซอยสุขุมวิทสี่สิบ

เบื้องต้นเขาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เขาบอกว่าผมไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงสมยอม
ผมมีเงินบ้านผมทำงานรับเหมาแม่ผมเป็นครู
ผมมีเงินผมจะไปกดรหัสแอปพลิเคชันธนาคารคนอื่นทำไม

ใครอยากได้คืนผมก็พร้อมที่จะใช้ให้
แต่ส่วนตัวผมไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะ

เป็นแอปแบบแอปหาคู่อัปเดตอะไรอย่างนี้นะคะ

ผมชอบท้าทายดีอยากจีบ
โอ้โห คบมาเท่าที่คบผู้หญิงเคยคบมาก็หนึ่งเดือน

มีประเด็นที่ว่าเคยไปเหมือนกับหลอกกินฟรีแล้วโดนจับมาด้วย

คืนคืนได้ไม่เอาก็คืนได้ต้องมาพูดสิว่า

ข่มขืนกระทำชำเราเพื่อบีบเราให้เราเอาตังค์คืนหรือเปล่า

ตัวเป็นตนไหม ไม่มีครับ

พี่ผมแค่ไม่ชอบผมก็ไม่ไปต่อ ชอบคำนี้มากเลยความ เอานี่ผมก็
นั่งคิดนะตอนผมไปนอนอยู่ในคุกที่ยานาวาคุณฟัง
แล้วกินที่ตรงไหนก็ไม่กินเลย อ่าอ่าอยู่กันได้

ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

แต่เท่าที่ฟังก็คือเขาก็อ้างว่า
เงินที่ผู้หญิงให้เขาก็เหมือนกับให้โดยเสน่หา

อะไรประมาณอย่างนี้อะ ทีนี้ตำรวจบอกแบบนี้
ตำรวจบอกยังไม่เชื่อคำให้การทั้งหมดนะ

เพราะว่าผู้ชายคนนี้นายพัศธรเนี่ย
มีพฤติกรรมแอบดูข้อมูลผู้เสียหาย
แล้วก็เหมือนกดเงินโอนส่งข้อมูลผ่านไลน์ตัวเอง
แล้วก็ลบข้อมูลทิ้งไปอะไรแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้นี่ไงใช่ไหมว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาโอนให้เองหรือว่าไปแอบ
ใช้มือถือเขาโอนให้ตัวเองกันแน่

แล้วเขาก็บอกด้วยว่าระหว่างถูกจับกุมเนี่ย
บอกผู้เสียหายให้เอาเงินหนึ่งแสนบาทมาคืนแล้วกลับบ้าน

คือตอนนี้ตำรวจก็ฟังทั้งสองฝ่ายแหละนะ
ก็ฟังทั้งตัวนายพัศธรด้วยแล้วก็ฟังจากผู้เสียหายด้วย

เดี๋ยวชุดสืบไปสืบสวนขยายผลอื่นที่เกี่ยวข้องเอง
สรุปแล้วเนี่ยโอนจริงโอนเองหรือไปเอาของเขามาโอน

เดี๋ยวตำรวจจัดการขยายผลให้
เบื้องต้นตอนนี้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
นคลองตันดำเนินคดีตามกฎหมายก่อน
ครับก็เป็นคดีที่เอาไว้เตือนใจ